วันนี้ดูความพร้อมของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ

ก็จะมีช่วงเวลาที่มันคาบเกี่ยวก่อนที่
ฟุตบอลไทยลีกนั้นจะกลับมาแข่งขันเหมือนกัน
ทางสมาคมก็มั่นใจว่าสามารถจัดการได้ครับ
หลังจากที่ฟุตบอลโลกรอบคันเลือกก็ถูกเลื่อนออกไปนะครับ

ล่าสุดครับอากิระนิชโน
ก่อนจะลงสนามเจอกับอินโดนีเซียในวันที่ แปด ตุลาคมครับ
ในเดือนกันยายนระหว่างวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมถึงแปดกันยายน

ฟุตบอลไทยลีกจะกลับมาแข่งขันอีกครั้งในวันที่ สิบสอง กันยายน

รักษาการเลขาธิการสมาคมก็เชื่อมั่นว่าสมาคมจะปล่อยตัวทางสโมสรนะครับ
ปล่อยตัวผู้เล่นมาร่วมซ้อมกับทีมชาติอย่างไม่มีปัญหา

หากว่าได้รับการเรียกจากทีมชาติ

ก่อนจะแข่งขันในเดือนกันยายนแล้วก็สโมสร
ก็ทราบถึงความสำคัญของการฝึกซ้อมในช่วงนี้ดี
ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าจะสามารถอุ่นเครื่องกับทีมในระดับนานาชาติ